คุณผู้ชมมาดูคลิประทึกที่ชนบุรีค่ะ
ผู้ชายสามคนนี้เนี่ยขับรถจะไปเที่ยวบางแสนกัน
แล้วเจอด่านตำรวจตั้งด่านตรวจนะคะ
ทีแรกก็ขับเข้าด่านจะให้ตรวจ

ตัดสินใจแหกด่านฝ่าด่านไป
ตำรวจขับรถไล่ตามไปกว่า ยี่สิบสาม กิโลค่ะ
แล้วทำไมไม่จอดทำไมไม่จอดทำไมไม่จอด ทำไมไม่จอด ทำไมไม่จอด ชูมือขึ้นแล้ว ชูมือขึ้น ชูมือขึ้น ให้ชูมือขึ้น โอ้โหขับหนี
แบบนี้ก็ต้องไล่อะค่ะ เพราะมีพิรุธมากๆเลยหนีไปยี่สิบสามกิโล ครับ
คุณผู้ชมคะตำรวจสภ.เมืองแสนสุดขับรถไล่ตามเลยค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย รถคันนี้ก็ไปชนกับราวกั้นขอบถนนเส้นอ่างศิลาบางแสน
ตำรวจตามมาถึงแล้วตะโกนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนี่แหละนะคะ
สุดท้ายก็นั่งลงกับพื้นแล้วชูมือขึ้นควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุดตรงจุดนี้ค่ะ ครับ
ล้อหลังสองข้างแตกเหลือแต่ล้อแม็กนะคะข้างในเนี่ยนะคะเป็นนายจงปกรณ์จิตบำรุงพรชัยเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บค่ะหัวแตกแผลถลอกตามร่างกาย

ก็นำส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันเจ็บทั้งสามคนเลย
เนี่ยบอกว่าขับมาจากกรุงเทพจะไปเที่ยวบางแสนเจอด่านแล้วตกใจ
เพราะอะไรตกใจเนื่องจากว่าเขามีหมายจับคดีอาวุธปืนเมื่อเดือนที่แล้วอยู่
ทีแรกเหมือนจะจอด หลังพอนึกได้ตัวเองมีหมายจับอยู่

โดนหมายจับที่ไหนคะคุณ

ที่กรุงเทพปีปีอะไรคะ รถ

ก็ไปทำงานแล้ว
เห็นด่านเราก็เลยตัดสินใจหนีเลย
ก็จะรอจอดขับไปเข้าด่านนะครับ ก็คือไม่ได้คิดจะหนีตอนแรกแต่ก็ตกใจ
เนี่ยค่ะรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภเมืองชลบุรีบอกว่า
รถคันนี้วิ่งเข้ามาที่ด่านแล้วชะลอเหมือนจะให้ตรวจนะคะ
ตำรวจเขาก็เอาเหล็กแหลมกั้นรถเอาไว้
แล้วจู่รถคันนี้ก็เร่งเครื่องพุ่งเหยียบเหล็กแหลมลาวกั้นเนี่ยค่ะ
มันก็เลยเนี่ยเหยียบผ่านไปก็เลยทำให้ล้อหลังของรถคันนี้แตกแล้วก็ขับหนีไป
ตำรวจก็เลยขับตามนะคะจนกระทั่งรถของผู้ก่อเหตุพุ่งชนราวเหล็กกั้น
ช่วงแยกไฟแดงร้านอาหารแสนสมบูรณ์เนี่ย
ตรงจุดนี้ก็เลยควบคุมตัวได้ในที่สุดเดี๋ยวดูสภาพรถคุณผู้ชมค่ะ
ในรถเนี่ยตรวจค้นพบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนนึงนะคะ
แต่ว่าไม่เจออาวุธปืนนะคะก็ตั้งข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
แล้วก็ยังจับตามหมายจับเลยค่ะพรบออาวุธปืน
มีเครื่องกระสุนปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดทั้งสามคนค่ะ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นายปากรคนขับเนี่ยก็บอกว่าเสียใจนะที่ทำแบบนั้นเพราะว่ารถก็ไม่ใช่ของเขาเป็นของเพื่อน
ก็ขอโทษตำรวจด้วยค่ะที่ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็คิดให้ดีว่าทำลงไปแล้วมัน มีผล กับเราและสังคมยังไงครับ ก็คือว่าผม ผิดไปแล้วครับ เรารู้สึกเสียใจไหมถ้าเกิด
จอดรถมันเป็นอะไรนะ รถรถไม่ใช่ของเราด้วยไม่ใช่เหรอ รู้สึกเสียใจมากครับ
อยากขอโทษเพื่อนไหมว่ารถ ก็อยากขอโทษเพื่อนด้วยครับขอโทษที่ผม ทำลงไปครับ